ใกล้จะถึงวันแห่งความหวังแล้วนะคะความหวังแรกก็คือวันศุกร์นี้
หวังว่าจะได้ช่อดอกไม้ก่อนส่วนความหวังที่สองตามมาติดติดค่ะ
อีกสองวันเท่านั้นเองวันที่สิบหกวันอาทิตย์
เป็นอีกหนึ่งความหวังเราก็เลยเอาเรื่องความเชื่อ
มาให้คุณผู้ชมดูกันเรียกรอยยิ้มเรียกความศรัทธา
เรียกความคิดเรียกสมองให้ได้คิดเลขกันสักนิดนึง
ก่อนการลงทุนนะ ก่อนการลงทุนนะคะ
การลงทุนมีความเสี่ยงแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเสี่ยงเราไปไหว้พระก่อนค่ะ
ไปกันที่วัดสะแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
เที่ยวงานประจำปีไหว้พระปิดทองหลวงพ่อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ในงานมีพิธีพุทธาภิเษก
เหรียญบูชาหลวงพ่อทองย้อนยุคด้วยนะคะ
เพราะที่ทางวัดมีการแจกข้าวต้มมัดด้วย
ถามว่าข้าวต้มมัดมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นไหม
เหมือนคุกกี้เสียงทายไหมกินไปกินมาเปิดดูข้างใน
เอ๊ะมีอะไรไม่มีนะคะ
ทางวัดแค่ให้ชาวบ้านเขามาทำ
สำหรับคนที่มาร่วมงานจะได้

ค่ะทานข้าวต้มมัดจะได้อิ่มท้องกันค่ะ

ไปกันต่อที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ
ในประเพณีแห่เกี่ยวไหว้เต่า

ที่สารเจ้าแม่ม่าจ้อโป
และสารเจ้าต่างในพื้นที่
เขาก็มีการประกอบพิธีอันเชิญองค์เทพ
ประทับในร่างทรงเป็นร้อยคนเลยค่ะ
พร้อมกับเกลหรือเสลี่ยงแห่ออกไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชน

ไลท์สำคัญอยู่ที่ศาลเจ้าแม่

จะเอาเต่าสีแดงตัวเล็กตัวใหญ่มาถวายเจ้าแม่
เป็นประเพณีแบบหนึ่งเดียวของไทยเลย

โดยเต่าแดงเป็นขนมค่ะ

เป็นขนมนะปั้นมาจากแป้งนะคะที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วก็เขียนคำอวยพรต่างที่หลังเต่า
ติดชื่อเจ้าของที่เขาเอามาถวาย
เชื่อว่าถ้าเอามาถวายแล้วจะได้โชคได้ลาบ

สารเจ้าก็จะแจกขนมเต่าแดง

ย้ำหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะน่ารักดีค่ะ

แล้วก็มีเรื่องของโชคลาภนิดด้วย
จุดนี้พิพิธภัณฑ์สายันสัญญา

อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เขาบอกว่าจุดนี้มีชาวบ้านได้

คล้องคอรูปปั้นของพี่เป้าสายันสัญญา

คนที่เขาบอกว่าที่นี่

เป็นชาวเมืองเพชรแล้วเขาเป็น
นักร้องเงาเสียงพี่เป้าสายันสัญญา

ห้องใจของฉัน คอยจ้อง อืมเสียงเหมือน
องจ้องเธอทุกยา เนี่ยเห็นไหม
คะเหมือนไหม เงาเสียง เสียงเหมือนมาก

ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
อันนี้เงาเสียงอันนี้ เงาเฉยค่ะ

เขาได้เลขไปจากอายุของพี่เป้า
และนอกจากนี้เขาก็มากราบรูปปั้นของพี่เป้า
เห็นทูบทูบที่มันเป็นทูบอยู่อยู่แถวแถวศาลเนี่ยนะคะ

เขากลับบ้านไปเขาก็เลยกลับกลับไปเป็นสอง
แล้วก็ไปบอกคนอื่นด้วยคนอื่นก็ถูกรางวัลไปด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกเลขท้ายไปเขาบอกรับโชคไปหลายแสนบาทเลย
งวดที่แล้วเนี่ยเขาก็เลยมาอีกมาไหว้รูปปั้นพี่เป้าอีก
แล้วเขาก็เห็นทูบกำยาน ทูบกำยานเนี่ย เป็นขดเป็นเลขคล้ายกัน
นั่นแหละคล้ายกันคล้ายกับงวดที่ผ่านมานี่แหละนะคะ

เขาบอกถ้าถูกอีกสร้างหลังคาให้รูปปั้นพี่เป้าด้วยค่ะ
ต่อที่สุโขทัยสวรรคโลกค่ะไปกันที่บ้านเลขที่
ไปส่องเลขจากดอกน้ำมนต์พญาเต่าเรือน

ชาวบ้านได้โชคได้ลาบกันไปนะคะถูกตรงไปเลย
ทำให้งวดนี้พญาเต่าเรือนกลายเป็นที่พึ่งของชาวบ้านอีกสักรอบ
บางคนอาจจะพลาดงวดที่แล้วงวดนี้ขอมาอีกนะคะ
ถ้าใครส่องแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดตีไม่ถูกตาจำลอง
ก็เขียนเลขใส่กระดาษไว้ให้ดูกันจะ
ที่วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง
มีประชาชนมาขอโชคลาภต่อเนื่องมีทั้งเอาเครื่องเส้นไหว้มาแก้บน
มาขอโชคขอลาบชายวัยสี่สิบเอ็ดปีค่ะมาไกลเลยจากกรุงเทพ
ไปกราบไหว้เจ้าแม่เกล็ดแก้วเขาฝันก่อนนะฝันเห็นผู้หญิงสวมชุดไทย
หน้าตาสะสวยเลยอยู่ในบริเวณที่มีงูแล้วงูก็เยอะแยะล้อมรอบผู้หญิงคนนี้
และจุดนี้เห็นลางว่ามันเป็นสารโคนต้นโพใหญ่อยู่กลางถนน
ก็เลยบอกให้มากราบไหว้จะได้โชคลาภพอตื่นขึ้นมาค่ะ
เป็นสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วก็เลยเอาเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้
เสี่ยงเซ็มซีไปด้วยได้เลขอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยนะคะ

มาตามความฝันอ่าดิฉันขออ่านนะคะวัดนี้ดิฉันจองค่ะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไม่เคยได้อะไรกลับมาแต่ก็จะไปอีก
ยิ่งใกล้วันออกสลากก็มีประชาชนแห่มาขอโชคขอลาบเนืองแน่นค่ะ
โดยเฉพาะจุดที่เขาต้องไปคืออ่างน้ำมนต์หน้ารูปปั้น ตาทองงิ้วราย
อันนี้คนไปเยอะดิฉันไปตอนนั้นคนมุงเยอะเลยนะคะ
เมื่อส่องได้แล้วก็ลงมาด้านล่างมาที่แผงลอตเตอรี่
ถ้าใครตีเลขไม่ออกดูเลขที่แผงได้เลยแม่ค้า
ขณะที่นางจำนงชะงักชาวจังหวัดสมุทรสาคร
เอาสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทมาคล้องคอเป็นสร้อยทองจริงเลยนะ
คล้องคอให้กับรูปปั้นตาทองงิ้วราย
เพราะงวดที่แล้วได้โชคได้ลาบไปตั้งสองแสนเนี่ย
คล้องเสร็จแล้วเอากลับไหมอะ
ถ้าไม่เอากลับคล้องรสลินต่อก็ได้นะ

นั่นสิเออเดี๋ยวคุณโรสลินจะไปเอากลับเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้มาคล้องและขอโชคลาภงวดต่อไปเลยค่ะ
ลงใต้ไปที่จังหวัดยาลากันหน่อยนะคะ

งูจงอางตัวใหญ่มาก
มันเลื้อยไปซุกอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่งทับยี่สิบตำบลเบตงค่ะ

พอเห็นเสร็จปุ๊บ ก็โทรแจ้งเลย
โทรแจ้งกู้ชีพให้มาช่วยจับงูตัวนี้
ชาวบ้านค่ะอยู่ห่างอย่างห่วง
แต่ตาเนี่ยจ้องไปที่บ้านเลขที่แล้ว

คุณขามันยาวมากสามเมตรน้ำหนักสี่กิโลกรัม
ตัวใหญ่มากแล้วสุดท้ายจับได้

จังหวัดนครศรีธรรมราชงูจงอางเหมือนกัน

เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในล้าวไก่
ของบ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่ง
บ้านหลังนี้เป็นของนายเกษมจำปีอายุห้าสิบเจ็ดปี
หลังจากที่งูมันเลื้อยเข้าไปนะ
เลื้อยไปกินไข่ไก่ยี่สิบฟองเกลี้ยงเลยจ้า
เสร็จหลังจากนั้นพุงมันใหญ่ไงเลื้อยกลับไม่ไหว

นายเกษมก็เลยเนี่ยค่ะเห็นไก่ในร้าวมันตื่นตัว
ตัวเสร็จไม่พอตื่นกลัวด้วยก็เลยมาดู
แล้วรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันจับงูแบบนี้นะคะ
เอาซะหน่อยละกันคุณผู้ชมใช้เวลา ยี่สิบ นาที
จับงูจงอางยาวสามเมตรใส่กระสอบไปได้จ้ะ
ยาวเท่ากันเลยเนาะสามเมตรทั้งสองพื้นที่เลยเนี่ยนะคะ
หมาไปเห่ามันเห็นงูมันก็ต้องเห่าไง
กัดเข้าใต้คางเนี่ยค่ะเลือดอาบเลยเนี่ยนะคะ
จุดนี้คือหลังแฟลต์ตำรวจนครนายกค่ะ
งูเหลือยมันเลื้อยไปติดแหที่ชาวบ้าน
แขวนไว้ตากเอาไว้แล้วหมามันเห็นหมามันก็ไปเห่า
งูก็ฉกหมาเนี่ยค่ะเลือดไหลอาบเลย
นายคมสรรเดชประสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่างูเหลือม
เลื้อยออกจากป่าข้างบ้านแล้วก็มาติดแหเขาตักไว้
คาดว่าจะได้กลิ่นปลาที่แห
เห็นแบบนี้ช่วยไม่ได้ค่ะเขาก็กลัวเหมือนกัน
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับงูไปหน่อย
เจ้าหน้าที่มาพร้อมอุปกรณ์ล้องูเอาไว้ได้
ช่วยกันแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยมันด้วยนะ
ไม่ใช่จับมันอย่างเดียวนะเพราะว่ามันติดอยู่ในแห
ก็ต้องแกะแหที่พันตัวงูออกมาใช้เวลาพักใหญ่เลยนะคะ
เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ
วัดความยาวของมันค่ะสี่เมตรครึ่งก็คือน่าจะเป็น สี่จุดห้า เนี่ยนะ
น้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมเจ้าหน้าที่ใส่กระสอบปุ๋ย
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ